ไปดูเจ้าของร้านข้าวต้มในอำเภอศรีราชาหน่อยนะคะ
ลืม คิดว่าแป๊บเดียวเสียบกุญแจรถ มอเตอร์ไซค์คาทิ้งเอาไว้
อยู่ที่ร้านของตัวเองนี่แหละก็เสียบทิ้งไว้
ปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
ทำเนียนเดินมาปุ๊บบิดเครื่องสตาร์ทขี่หนีไปเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มปลาเกาะศรีชังนะคะ
ที่อำเภอศรีราชาเจ้าของคือนางสาววรินศรียกมลทรัพย์มากล้น
อายุสี่สิบสามปีเนี่ยคุณผู้ชมลองดูระวงสีแดงไว้ให้คุณผู้ชมจะได้คอยสังเกตนะคะ
ทะเบียนจอจานรอเรือมมหกแปดศูนย์ชลบุรีเอาไว้เป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเนี่ยเห็นไหม
คนร้ายเดินเข้ามาเนี่ยเห็นกุญแจอยู่บิดสตาร์ทเครื่องปุ๊บ
มานิ่งเนียนขึ้นคร่อม ถอยออกไปเลยจ้ะ นี่
เนี่ยมองซ้ายมองขวาก่อนด้วยนะว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นค่อยสตาร์ทแล้วก็ถอยรถแล้วขี่ออกไปเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่หน้าร้านแล้วก็ลืมเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้อะ
ตื่นเช้ามาอ้าวตายแล้วว่ะ
มอเตอร์ไซค์ค่าหายไปไหนแล้ว

มีมือดีฉกไปเรียบร้อยจ้า
แล้วทำไมคนร้ายถึงเอารถไปได้เพราะอะไรครับ?

แล้วเรื่องนี้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ยังไงบ้างครับ
ก็คืออยากให้ทุกคนระมัดระวังในการ
อะไรอย่างเงี้ยให้เก็บกุญแจให้ตรวจสอบสิ่ง
สินเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเยอะมาก
ถูกต้องค่ะคุณวรินศรียกมลพูดถูก
มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันเยอะเราก็ต้องไม่ประมาท
แป๊บเดียวจะนานจะทั้งคืนจะสามนาทีจะหนึ่งนาทีไม่ได้เลยนะคะ

ตอนนี้เธอเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ย

หวังว่าจะตามตัวคนร้ายแล้วก็รถเจอนะคะ อืม